ขนาดว่าภรรยาไม่ห่วงสามีเลยว่า

ฉันดูแล้วบอกว่าฉันเห็นเธอมีความสุขฉันก็สุขใจ

โอ้โห ฟุ้งฟิ้งจริงด้วย
คันนี้เหมาะกับการไปขับปีใหม่มากเลยนะ

มาตกแต่งประดับประดาเหมือนเป็นต้นคริสต์มัส

มีกวางเรนเดียร์วิ่งข้างหน้าด้วย

รถจักรยานยนต์ที่ตกแต่งด้วยสายรุ้ง
และไฟประดับวิบวับวิบวับดูฟุ้งฟิ้งคันนี้
เป็นรถคู่ใจของนายอำนวยหน่ายอินอายุ หกสิบสี่ ปี
เป็นชาวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีครับ

โดยนายอำนวยเล่าว่าตกแต่งรถแบบนี้มานานกว่า สาม ปีแล้วนะครับ
ซึ่งช่วงแรกภรรยากับลูก
ก็แอบบนบ้างรับไม่ได้แต่เขาไม่สนใจครับ
ถือว่าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ขับกับใครเลยทีเดียว

พร้อมบอกด้วยว่ารถคันนี้ใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกวันครับ
ทั้งขี่ไปทำงานซื้อกับข้าวไปธุระและไปเที่ยว
ซึ่งทุกครั้งที่ขี่ไปไหนมาไหน
ก็จะได้รับความสนใจจากผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
และบางครั้งนะครับคุณผู้ชม
บางครั้งก็มีคนมาขอถ่ายเซลฟี่นำไปลงในเฟซบุ๊กค่ะ

ก็จะชอบมาขอถ่ายภาพด้วย ค่ะ
เขาขอถ่ายรูปมั่งพม่ามั่งเขมรมั่งเขาขอถ่ายรูปรถทัวร์ไปประเทศเขาอะ สาวๆ

ถ่ายรถในรถถ่ายรถรถ อ๋อเหรออืม
เขาทำไมล่ะไม่ได้ไปรักไปมวยใครด้วย

ของเราแบบนี้เนาะ ครับแต่งไงก็ได้ขอเป็นคนดีกันแล้วกัน
บอกว่าเมื่อเห็นสามีมีความสุขก็จะได้แต่งแบบไหนก็แต่งเลย
รถแบบนี้คือแต่งเลยค่ะที่รัก

เธอก็เลยปล่อยให้ทำตามใจชอบแบบสมใจปรารถนา

และในระยะหลังนะครับสามียังปรับเปลี่ยนการแต่งตัว
แถมทำสีผมแดงบ้างม่วงบ้างตามแต่ใจชอบอีกด้วย

ช่างสุดยอด

แล้วดูสิคือตอนกลางคืนมันก็แบบ

ไม่ไปทำร้ายใครไม่ไปเอาเปรียบใครนะครับ